สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าพายุโกนเซินเนี่ยจะสลายตัวไปแล้ว
แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยของเราจะฝนลดลงนะคะคุณผู้ชม
เพราะจากการตรวจสอบเราพบว่ายังคงมีร่องมรสุม
พาดผ่านบริเวณตอนล่างของภาคเหนือนะคะทางตอนกลางของประเทศไทยของเรา
บวกกับในระยะนี้ค่ะยังคงมีมรสุมฝนประจำฤดูกำลังปานกลางค่ะ
หอบนำฝนเข้ามาตกในประเทศไทย
สองลักษณะอากาศนี้ค่ะทำให้ประเทศไทยของเราจะมีฝนตกชุกนะคะ
ราว สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ค่ะในระยะนี้
เพราะฉะนั้นต้องระวังอันตรายจากฝนกันไปยาวค่ะ
ในขณะที่สถานการณ์คลื่นยังคงน่าเป็นห่วง
ยังต้องเดินเรือโดยใช้ความระมัดระวังนะคะ
เพราะว่าคลื่นทั้งสองฝั่งถ้าบริเวณไหนมีฝนตก

คุณผู้ชมคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
เพราะที่นั่นต้องเผชิญกับพายุนิโคลัสค่ะคุณผู้ชม
พัดเข้าถล่มบริเวณชายฝั่งของรัฐเท็กซัสนะคะ
นี่ค่ะคือภาพลมกระโชกแรงที่พัดเข้าถล่มก่อนหน้านี้ค่ะ
พายุลูกนี้นะคะได้กลายเป็นเฮอริเคน
ระดับที่หนึ่งก่อนที่จะอ่อนกำลังลงนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ